มาดูภาพนาทีระทึกอย่ากระพริบตา
เขาบอกว่าจับตามองที่บันไดนี้ให้ดีขาบันไดเป็นอะไร
และจับตามองคนที่ปีนบันไดหลังหักหรือเปล่าก็ไม่รู้

โอ้ทำงานที่ต้องปีนป่ายแบบนี้
แม้จะเป็นบันไดที่ไม่สูงมากแต่ต้องระวังคุณผู้ชม

ดูขาบันไดให้ดีในคลิปเขาบอกมานะฮะ
ขอให้สังเกตตรงขาบันไดที่ปีนขึ้นไป
มันเอียงคุณมันดูไม่มั่นคงแข็งแรง

เออนะฮะมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่มันเอียง
หรือพื้นที่ที่มันแบบว่าไม่มั่นคงนะฮะ

นาทีระทึกอย่ากระพริบตาจับตาดูที่ขาบันไดให้ดี

เป็นคลิปสั้นแต่มีคนเข้าไปดูจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ผู้สร้างคลิปผู้โพสต์เนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ
สำหรับใครที่อยากเอาคลิปไปเผยแพร่ให้เป็นอุทาหรณ์
ขอตอบเลยนะคะว่าได้นะคะอนุญาตค่ะ

คุณลุงที่ปีนขึ้นไปช่างที่ปีนขึ้นไปตกลงมาแบบนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
คุณดูจังหวะตกนะมือช่างยังถืออะไรอยู่ไหม
เลื่อยเล็กอะ เสียวมากมัน จะบาดเนี่ยคุณอุ๊ย หวาดเสียวมาก

มือขวาของช่างเนี่ยดูสิแล้วหงายตกด้วยนะ
กลัวหลังหักนะฮะแล้วมันไปกระแทกกับบันไดอีก
แล้วโอ้โหมือพี่เขายังไม่ปล่อยเลื่อยเลย
ส่วนอัปเดตอาการ นี่ นี่ ค่ะ
อัปเดตอาการให้คุณผู้ชมได้ทราบเลย
เพราะว่าคนโพสต์ก็โพสต์คลิปของคุณลุงช่างให้ดู

จากคลิปที่แล้วที่ตกบันไดอัปเดตอาการ
คนที่ตกเขาหายดีแล้วไม่ได้เป็นอะไรมาก

ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
ปลเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้ว
แต่เพิ่งเอาลงนะคะอย่างไรก็ตาม
อุทาหรณ์มันสามารถเตือนภัยได้ตลอดเวลา

สู้ตายอยู่นะคะ

ตอนช่างแกขึ้นไปตอนคุณลุงแกขึ้นไปเนี่ย
คุณลุงไม่บอกใครเหรอ

แล้วก็คนที่สร้างโพสต์ก็บอกเนี่ย
สงสัยไอ้พื้นหรือว่ากระเบื้องมันลื่น
เป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไว้นะครับ
ผมก็ชอบปีนป่ายนะไอ้บันไดแบบนี้
ขึ้นไปเด็ดกิ่งต้นไม้ไปทำความสะอาดหลังคาเอง
หล่นลงมาแล้วหลังยอกแบบหลังหักมันไม่คุ้ม
ยิ่งถ้าวางแล้วมันไม่มั่นคงขอกแขกนะ

ใช่ไม่งั้นก็ต้องมีคนมาช่วยจับขา
อย่างน้อยจะได้ช่วยประคองไว้นะคะ